ใครที่จะไปเข้าห้องน้ำนั่งซ่วมเนี่ย

กลายเป็นคุณผู้ชายเหมือนกันนะที่ต้องระมัดระวังพอกับผู้หญิง

ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพราะมันมันไม่ไหวแล้วจริงๆ พอคลิปที่ถูกแชร์ยังไปไปยังโลกออนไลน์เนี่ยนะคะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามมาเยอะเลยเขาบอกว่าอุ้ยน่ากลัวจังนี่ ครับ
เปล่า เพราะคนปกติเนี่ยคงไม่ทำอะไรแบบนี้ได้หรอก ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของคลิป เขาเล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องน้ำชั้น จี ของ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ คือตอนแรกเนี่ยที่เขาเข้าไปนั่งห้องน้ำ ครับ
ยังยังไม่รู้เรื่องว่ามุดแล้วมุดนี่คือห้องด้านข้างนะไม่ได้มุดจากด้านหน้านะ เออทีนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วในห้างแห่งนี้แหละแต่เป็นห้องน้ำคนละฝั่งกันคราว อืม

พอเสร็จธุระเขาออกจากห้องมาก็ไปเดินเดินไปเรียกแม่บ้าน แต่เหมือนผู้ก่อเหตุจะรู้ตัวก็เลยรีบหนีออกไปก่อน
ส่วนสาเหตุที่เขาเอามาโพสต์เนี่ยเขาอยากจะมาเตือนภัยนะคะสำหรับคนที่ใช้ห้องน้ำสาธารณะ
ส่วนตัวเขาบอกพอเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเนี่ยเขาก็ขยาดทำไมคุณเจอบ่อยจังคะ
คือต้องบอกว่าคนที่เขาโดนกระทำเนี่ยเขาเป็นหน้าตาดี

นี่แปลว่าต้องเดินตามออกมาแบบโดนตามตั้งแต่อยู่ข้างนอกจนเข้ามาใน ห้องน้ำหรือเปล่าเขาน่าจะเห็นแล้วล่ะ
เขาบอกเขาโดนบ่อยจนขยาดที่จะเข้าใช้บริการห้องน้ำสาธารณะไปเลยทีเดียว
แต่คือแหมคุณเรื่องห้องน้ำมันเลี่ยงไม่ได้บางทีมันก็ต้องเข้าไง
พยายามจะมุดมันมุดไม่ได้ก็มุดอยู่อย่างนั้นนะ

เออเออเออ อืมอืม คือล็อกนางเอาไว้เลยเนาะ
คุณเคยเจอใช่ไหมเคยเจอไหม มุดแบบนี้ไหมอะ? เคยเจอแต่ผมก็
ไม่มุดแต่เขาก็พยายามที่จะพยายามที่จะมา
น้ำปั๊มก็น่ากลัวมากต้องระวังกันด้วยคุณผู้ชม